เหตุการณ์นี้เนี่ยหลังจากที่มีผู้โพสต์เอาไว้
เพื่อร้องขอความช่วยเหลือจากทางเทศบาลสมุทรปราการ

มาตรวจสอบการกระทำพฤติกรรมซ้ำซาก

คือเราก็ลองไปคุยกับทั้งสองฝั่งแล้ว
นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยลองฟังดูนะครับ

โยนทิ้งที่หน้าบ้านคนอื่นเขา

เสาต้นนั้นมีกองขยะอยู่เนี่ย

แต่ตรงนี้เหมือนกับเป็นตึกแถวคูหาริมถนน
นี่ป้าโยนกลับมาเลย

บางทีบางวันแกก็เอาพวกตุ๊กตากุมารทองอะไรพวกนี้
มาวางไว้หน้าบ้านเขาก็มี บางวันบอกว่าเอา น้ำสีแดงเหมือนกับเป็นเลือด
มาสาดทิ้งเอาไว้ก็มีค่ะนี่ฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี่
อันนี้เตะเตะเตะเตะอ่านี่เขาบอกนี่เป็นเลือด หู
แต่ไม่รู้เลือดอะไรหรือว่าน้ำสีแดงหรืออะไรยังไงปึ้งลาดเข้ามานี่เลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่แถวแถวถนนใกล้กับพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวันนะครับ
หน้าปากซอยวัดไตรสามัคคีอยู่ที่ตำบลบางเมืองใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ภาพในกล้องวงจรปิดต่างเนี่ยทางชาวบ้านแถวนี้เขาบอกเขาไม่ไหวแล้ว
เขาเอื้อมละอาเหลือเกินร้องไปยังเทศบาลนะบอกไปยังตำรวจสอนอปากน้ำ
บอกไปยังสำนักสิ่งแวดล้อมให้มาตรวจสอบกันหมดแล้วแต่พอมาแล้วก็เหมือนกับมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
มันก็วนเวียนอยู่แบบนี้มีเรื่องแบบนี้เป็นประจำ
คำถามก็คือเหมือนกับว่าเออทำไมป้าเขาต้องเอาขยกขยะเนี่ย
มาเครื่องมาโยนใส่หน้าบ้านคนอื่นเขา คนอื่นเขาก็ต้องโยนกลับไป ค่ะ
มันเกิดจากอะไรเอาฟังทางคนโพสต์ก่อนนะครับ
คนโพสต์คือคนคุณธีรชัยนะฮะคุณธีรชัยเนี่ยเป็นเจ้าของร้านสกรีนเสื้อ
อ่าเจ้าของกล้องวงจรปิดด้วย คุณธีรชัยบอกว่าร้านของเขาเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์
อยู่ติดกับคูหาของป้านั่นแหละมันเป็นอาคารพาณิชย์อยู่ติดกันสามคูหา
ซึ่งตรงอาคารพาณิชย์ตรงนี้เนี่ยอยู่หน้าถนนเนี่ย มีจุดกำหนดของทางเทศบาลให้เป็นจุดเอาขยะมาทิ้ง
ก็คือเสาไฟต้นนั้นคุณเข็มมาสอนท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
เสาไฟต้นนั้นนั่นคือจุดกำหนดของเทศบาลบอกว่าให้คนตรงตึกตรงเนี้ยแถวเนี้ย
เอาขยะมาไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวทางเทศบาลเนี่ยเขาจะมาเก็บในแต่ละวัน
ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยเหมือนกับคุณป้าเนี่ยเวลามีใครเอาขยะไปวาง
ก็จะโยนกลับมาเอาตุ๊กตากุมารทองเอากระถางทูบเอาเลือดหมู
เป็นเลือดหมูเนี่ยมาทงมาเทแถวจุดที่เป็นที่ทิ้งขยะ
ของทางกลุ่มคนที่อยู่แถวนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยไม่รู้ว่า
ป้าแกทำแบบนี้ทำไมแล้วทำแบบนี้ทุกวัน
คือคุณธิรชัยบอกว่าจุดตรงนี้เป็นช่วงทางโค้งเข้าซอย
พนักงานเก็บขยะเนี่ยเขาแจ้งว่าให้เอาขยะวางไว้ตรงเสาไฟฟ้า
เขาจะได้เกิดความสะดวกและรวดเร็วในการเก็บขยะของเทศบาล
เดี๋ยวจะมาเก็บในช่วงกลางคืนของทุกวัน ป้าอาจจะไม่พอใจที่มันไปอยู่แถวแถว
หน้าตึกหน้าครูหาของป้าหรือเปล่าแต่เขามองว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนกลางไง
ในมุมคุณธีรชัยนะเขามองว่ามันคือพื้นที่ส่วนกลาง
ก็ต้องเอื้อเฟื้อกันสิแล้วเทศบาลเนี่ยเขามาเก็บทุกวันอยู่แล้ว
มันคงไม่ได้เยอะแยะจนทำให้ป้าเนี่ยเดือดร้อนหรอกเรื่องกองขยะ
เมื่อก่อนขยะมันจะอยู่อยู่ทางเข้าไปทางเสาไฟข้างใน
แล้วทางรถเก็บขยะเทศบาลเขาบอกเขาเขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนเส้นทางวิ่ง
เขาให้มาทิ้งเสานี้ เสร็จแล้วเนี่ยแต่แต่เรื่องมันก็เป็นปีแล้วนะที่เปลี่ยนเส้นทาง
แล้วก็มาทิ้งตรงเนี้ยก็เลยเอามาทิ้งตรงนี้บ้านอื่นก็มาทิ้งตรงนี้
ใครก็มาทิ้งตรงนี้แต่มันไม่ใช่หน้าบ้านของของป้าเขาไง
เรื่องเมื่อวานคิดว่า ป้าเขาน่าจะเห็นลูกน้องเอาขยะมาทิ้ง
ที่เป็นถุงพลาสติกอะ น้องพี่นะ ใช่มาวางแล้วไม่ไม่ถึงนาทีอะ
แกก็เอาขยะของบ้านแกมาโยนผมไม่เคยมีปัญหาบ้านแต่ละบ้านไม่มีปัญหาอะไรกับใคร
พี่ข้องใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ย ผมคือเขาอะ สามสี่ปี หลังเนี่ย
อาการก็เหมือนเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เอือมละอานะพี่เพราะว่ามันอยู่ร่วมกันอะ
มันไม่ใช่เรื่องขยะอย่างเดียวไง เรื่องอื่นเขาก็มีแบบบางทีขี่ไอ้รถคนแก่รถสำล้อเขา
ทีขี่ก็เอามือถือไม่รู้ถ่ายคลิปหรือเปล่าก็ขี่ผ่านร้านผมก็ถ่ายไป
แต่ผมไม่ได้มีปัญหาบาดหมางอะไรกับเขานะ โอ้ผมแจ้งเทศบาลมาจนเทศกิจถ้าเกิดมาเป็นรอบหนึ่งสองรอบแล้วตั้งแต่
ตั้งแต่ปีที่แล้วท้ายปีที่แล้วแล้ว แล้วแกก็ไม่หยุดแกก็เนี่ย แกก็ทำแบบเนี้ย
ทำอย่างนี้ตลอด ผมก็ไม่เข้าใจแค่ไม่ทำกลางคืนไง ทำไมอะพี่ อ๋อสมมติว่าถ้า
นี่เขาเก็บไปรอบนะเทศบาล ก่อนแรกศาลมาตั้งอยู่ตรงเสาไฟฟ้าเลย ไว้ศาลนะนะ อ่า
ทีนี้ต้องฟังคุณป้าบ้างนะฮะ เรื่องเลือดหมงเลือดหมูตุ๊กตากุมารทองอะไรเอาไปวางเนี่ย
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าป้าแกมีเหตุผลอะไรยังไง แต่เอาเรื่องแบบขยะก่อน นั่นน่ะสิคะ
ที่ว่าตรงจุดวางขยะของทางเนี่ยกลุ่มคนทางตึกแถวตรงเนี้ยคือคุณป้าบอกว่าอย่างนี้ฮะ
คุณป้าอายุหกสิบสี่แล้วนะครับป้าบอกว่าการทิ้งขยะเนี่ย
แต่ละบ้านเนี่ยมันควรจะไปทิ้งในบ้านตัวเองไหมอ่านี่คุณป้าสาวิตรีบอกกับเรานะฮะ
แล้วจะมาบอกว่าทางเทศบาลอนุญาตให้ทิ้งตรงนี้ได้เนี่ยป้าบอกว่าป้าเคยบอกกับเทศบาลไปแล้วว่า
เอาละจะบอกว่าทิ้งตรงนี้ได้ก็จริงเนี่ยแต่นี่มันคือหน้าบ้านของป้า ซึ่งเป็นหน้าร้านนะ อืม
คือถ้าใครจะทิ้งขยะควรจะไปทิ้งที่บ้านตัวเองหรือเปล่า หรือบางหลังเนี่ยเขามือติดแถวตรงนี้ก็จริงเนี่ย
แต่ว่าถ้าเข้าไปในซอยเนี่ยมันจะมีจุดที่เป็นถังขยะของเทศบาลอยู่
เดินเอาขยะไปทิ้งในถังขยะที่อยู่ในซอยไม่ดีกว่าเหรอ เดี๋ยวลองฟังคุณป้านะฮะ
ก็ควรจะบอกเขาแค่นั้นเองว่าเขาก็เดินเข้าบ้านซอยเขาอยู่คือซอยบุญสนองซอยห้าเขามีบ้านอยู่ตรงนั้น
ก็ควรจะถือขยะไปทิ้งใส่ถังเทศบาล แค่นี้แหละบ้านเมืองก็สะอาดแล้ว มันไม่ใช่ว่ามากมายไม่ไม่เป็นร้อยห้อง
เพราะแต่ละห้องแต่ละบ้านเขาก็แขวนของเขาอยู่แล้ว ปัญหามันก็ไม่เกิดว่าบ้านใครบ้านมันอยู่แล้ว ขยะเขาก็ทิ้งวางอยู่หน้าร้านของเขา
แต่สองบ้านนี้มันมาทิ้งหน้าร้านเราอะมันใช่เหรอมันไม่ใช่ มันแค่สองบ้านเองอะคนเราคือมีจิตใต้สำนึกแค่นั้นเองถูกไหม
แค่นี้มันก็มองออกง่ายๆเอาความเป็นจริงอะอ่าแล้วก็การกระทำแล้วก็พฤติกรรม คนมีความรู้อะคนมีที่มีระดับมีการค้าแล้วแบบนี้อะแล้วมันเอาขยะของบ้านมันอะมาทิ้งบ้านคนอื่นมันใช่ไหมอะ อ่า
แต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยคือทางแก้ปัญหาก็คือถ้าเกิดว่าเทศบาลจะบอกว่าตรงจุดนี้เป็นจุดทิ้งขยะของชุมชนตรงนี้นะเขาจะได้สะดวกจอดรถปึ้งเอาขึ้นกันเลยเนี่ย หาถังขยะมาให้เขาไหม ค่ะใช่ค่ะคุณผู้ชมหลายท่านก็สงสัยส่งข้อความมาทางเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์ว่ามันก็ควรจะมีถังมีอะไรที่ให้มองเห็นว่านี่
คือจุดทิ้งขยะ ใช่เพราะไม่งั้นก็ไม่รู้ยังไงคนนั้นก็มาโยนทีคนนี้มาโยนที ของเทศบาล คือใจเขาใจนะสมมตินะสมมติถ้าเป็นบ้านเรานะเอาละบอกว่าเป็นเสาที่ทิ้งขยะก็จริงแต่แบบ มันไม่มีถังอะใช่ไหม
ใช่มันก็อาจจะสกปรกเลอะเทอะ
แต่เรื่องอื่นคุณป้าก็ต้องก็ต้องเผลาให้เขาหน่อยนะ
ไอ้เลือดหมงเลือดหมูตุ๊กตงตุ๊กตากุมารทองอะไรพวกนี้เนี่ย